พูดถึงโควิดหลายบ้านก็มีมาตรการเหมือนกันใช่ไหมพี่แจ๊คนะคะ
อย่างบ้านตลกซุปตาเหมือนกันพี่หม่ำจกมกใช่ไหม

ใช่คุณผู้ชมค่ะเนี่ยเพิ่งโพสต์เลยแล้วก็โอ้โหแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอย่างที่บอกออกนอกบ้านก็น่ากลัว
คนเข้ามาก็แบบว่ากลัวเหมือนกันไม่รับแขกคุณผู้ชมนะคะ
เขาเลยจัดคลิปนี้เลยนะคะปิ๊งไอเดีย

พี่มดนะคะภรรยาสุดสวยของนักแสดงตลกร้อยล้านพี่หม่ำค่ะ ติดไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ ประกาศโควิด สิบเก้า ห้ามเข้านี่คลิปหามากคุณผู้ชมจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ ไม่แล้วค่ะไม่ออกนอก มาแล้วค่ะ
มาอีกรอบแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มันมารอบใหม่แล้วค่ะ

ออกนอกบ้านหรอกค่ะ อ๋อ ไอ้นี่เหรอคะ เคยออกนอกบ้านแล้วค่ะ ไม่แล้วครับ ไม่ออกนอกบ้านแล้วครับ เข็ดแล้วครับ
แม้หน้ากากจะ ดิฉันชอบตบมือให้ตลกจริง ไม่ออกจากบ้านแล้วจ้ะ

มันมาอีกรอบแล้วค่ะ
มันมาอีกรอบแล้วค่ะ
มันจะมีมุกหนึ่งมุกเมียน้อยที่จังหวัดเชียงรายนะ

เขาบอกว่านี่ไงออกจากบ้านไปแล้วก็เสียเป็นล้าน
ให้มันหน้ามันเขี้ยวแบบนี้เลย

มันเป็นเรื่องเล่า จังหวัดมีจริงแต่เมียน้อยที่เชียงรายมีไหม
รายแต่มันเรื่องนานมาแล้ว ไม่เป็นไร เขารู้กันอยู่ พูดแบบนี้พี่มดงอนนะพี่มด โกรธนะ อ๋อพี่มด

แล้วมาทิ้งช่วงโควิดแบบนี้